ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนี่แหละค่ะเป็นช่องทางเปิดให้เด็กๆ
หรือว่าเยาวชนไปรู้จักกับคนแปลกหน้ามากขึ้น
แล้วก็ส่งผลทำให้เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ
ตอนนี้หลายหน่วยงานก็เลยพยายามที่จะสร้างความตระหนักรู้
ป้องกันลดจำนวนของคุณแม่วัยใสลงหรือว่าคุณแม่ที่ยังเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
ด้วยการเผยแพร่การ์ตูนคุณแม่วัยใส
ซึ่งก็ได้รับความนิยมในโลกโซเชียลพอสมควรเลยนะคะ

การ์ตูนคุณแม่วัยใสเรื่องราวของฟ้า
เด็กสาววัยมัธยมศึกษาตอนปลายที่ตั้งคันในวัยเรียน
และพยายามหาทางออกเท่าที่ความคิดของเด็กอายุ สิบแปด ปีคนหนึ่งจะทำได้
เป็นผลงานของนายพีรพัฒน์เลขากุล
นักวาดเขียนการ์ตูนวัย ยี่สิบสี่ ปี

ที่ต้องการสะท้อนถึงปัญหาวัยรุ่นที่ท้องไม่พร้อม
รวมถึงเป็นกำลังใจให้เด็กวัยรุ่น
ที่ตกอยู่ในสภาวะเดียวกันกับตัวละคร
จะได้รับการแก้ปัญหาโดยเร็วนะฮะ อืม ก็ปัญหาก็มาจากการที่การศึกษา เอ่อยังไม่ทั่วถึงพอที่แล้วก็เรื่องเพศอาจจะเป็นเรื่องที่ยังแบบในสังคมไทยมันยังแบบไม่ได้แบบเปิดเผยอะไรอย่างนี้มาก
ขณะที่ปัญหาอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กและสตรีในอนาคต
เนื่องจากเทคโนโลยีต่างที่รุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว
ทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างเพื่อนต่างเพศเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย
ปัญหาการตั้งคันก่อนวัยอันควรจึงอาจจะมีสูงขึ้น
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดการตั้งคันในวัยรุ่น
จากผลสำรวจของสสสช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
โดยสอบถามนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นถึงปวช.
ในกรุงเทพมหานครและ สี่ จังหวัด
แก่เชียงใหม่ขอนแก่นชนบุรีและสงขา
รวมกว่า สามพัน คนพบว่า
อันดับหนึ่งมาจากพฤติกรรมการเลียนแบบจากกลุ่มเพื่อนและสื่อต่างๆ
ตามด้วยอันดับสองคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้อยละเจ็ดสิบสาม
และอันดับสามมาจากการพักอาศัยอยู่ตามลำพังของวัยรุ่น
โดยไม่มีผู้ปกครองอาศัยอยู่ด้วย
ส่วนความคิดเห็นต่อการยอมรับหากเพื่อนสนิทที่เรียนอยู่ด้วยกันตั้งคันระหว่างเรียนพบว่า
ส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบสี่จุดสี่ยอมรับได้
ส่วนร้อยละยี่สิบแปดจุดสี่ไม่แน่ใจ
และร้อยละ หกจุดสอง ยอมรับไม่ได้
สนับสนุนและขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อม
เปิดเผยว่าจากข้อมูลปัจจุบัน
คุณแม่วัยใสที่มีอายุน้อยที่สุด

ถึงการมีเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นที่เร็วขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ดูเรื่องของความพร้อมว่าว่าด้วย
ด้วยความพร้อมของวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าในช่วงของวัยที่อาจจะยังอายุน้อยๆ
ต้นอย่างนี้ค่ะความพร้อมในการเลี้ยงดูก็อาจจะจะยังยังไม่ยังไม่พร้อมมากนัก
เพราะฉะนั้นถ้าเขายังไม่พร้อมเนี่ยคุณภาพของการของลูกเขาจะเป็นอย่างไรเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเรื่องสำคัญค่ะ
สำหรับอัตราการคลอดเฉลี่ยต่อวันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่า
ช่วงอายุ สิบถึงสิบสี่ ปี มีอัตราการคลอดเฉลี่ยวันละ แปดถึงสิบ คน
ขณะที่ช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี มีอัตราการคลอดปีละกว่า สามร้อย คน
และเริ่มลดลงเหลือ สองร้อยแปดสิบหก คนในปี สองพัน
แม้อัตราการคลอดของคุณแม่วัยใสจะลดลง แต่ก็ยังได้ผลไม่เป็นที่น่าพอใจนัก
ขณะเดียวกันจำนวนและร้อยละของการคลอดซ้ำในวัยรุ่น
แนกตามกลุ่มอายุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่า
คลอดซ้ำในผู้หญิงอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี มีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ครั้ง
โดยส่วนใหญ่เป็นช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี
โดยช่วงอายุ สิบถึงสิบสี่ ปี มีการคลอดซ้ำเพียง สอง ครั้ง
สิ่งสำคัญนอกจากการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพศศึกษา
คือการป้องกันการตั้งคันซ้ำที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมถึงการสร้างความเข้าใจให้กับครอบครัวโรงเรียนและชุมชน
ในการป้องกันปัญหาการท้องไม่พร้อม
เนื่องจากจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเด็ก
และปัญหาสังคมที่อาจจะตามมาในอนาคต
สอดรับกับพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาอีกด้วย